เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความรักมีเกินกว่าสองคนเนี่ยมันมักจะมีปัญหาและมันอาจจะจบไม่สวย
อันนี้เป็นหนึ่งในกรณีนั้นนะคะเขาบอกว่ารักสามเศร้าเราสามคนค่ะ ชายหญิงคู่หนึ่งเคยเป็นสามีภรรยากันแล้วเลิกกันไป
ฝ่ายหญิงเนี่ยไปมีสามีใหม่ไม่รู้เหมือนกันว่าฝ่ายชายติดใจเรื่องอะไรไม่รู้ว่าทำใจไม่ได้หรืออะไร
หลังจากนั้นฉุดกระชากลากถูอดีตภรรยาตัวเองเนี่ย
ข้ามไปสพที่อยู่ฝั่งตรงข้ามไปมอบตัว

คุณตำรวจครับผมเพิ่งยิงคนตายมา

จังหวัดฉะเชิงเศร้าบ่ายโมงตรง

เขาวิ่งมาประชิดที่รถแล้วคาดว่าน่าจะก่อเหตุ

ฉุดกระชากลากถูกับผู้หญิงเสื้อส้ม
ซึ่งก็คืออดีตภรรยาที่นั่งมากับสามีใหม่ที่ถูกยิงไปแล้ว
เขาบอกฉุดกระชากลากถูกันอยู่ประมาณสักสิบนาทีได้
ก่อนที่จะกึ่งลากผู้หญิงเสื้อส้มคนนี้ข้ามไปฝั่งตรงข้ามเพื่อไปมอบตัว
อยากให้คุณผู้ชมดูวินาทียิงหน่อยเพราะว่ามันจะมีจังหวะที่ทำไมเรารู้ได้ยังไงทั้งที่หลังคาบังแล้วยิง

ยิงห้านัดใช่ไหม ห้านัดค่ะอ๋อนี่ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ
คนถูกยิงอะตอนแรกอาการสาหัสนั่งจมกองเลือดอยู่ที่เบาะรถ ครับ
พาไปโรงพยาบาลแล้วแต่ก็เสียชีวิตนะคะ ผู้ตายเนี่ยชื่อว่านายสมศักดิ์เข็มโรจน์
อายุสี่สิบแปดปีค่ะโดนยิงเข้าไปที่ไหล่ขวาทะลุชายโครงสองนัด
ลำตัวอีกสามนัดรวมเป็นห้านัดสายตรวจนี่แหละที่เป็นคนพาส่งโรงพยาบาลพนมสารคาม
แต่ยื้อไม่ไหวจริงจริงนะคะเสียชีวิตส่วนที่รถกระบะค่ะ
มีรอยกระสุนที่กระจกด้านหน้าเนี่ยสามรูกระจกข้างคนขับอีกสองรูค่ะ
มาห้าสิบเมตรมีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีขาวทะเบียนหนึ่งกท
ฉะเชิงเซาเจ็ดสองหกสามจอดอยู่ใต้ต้นไม้อันนี้เป็นของคนยิง
คนยิงชื่อนายจรัสมงคลศิลป์อายุสี่สิบเจ็ดปีนะคะ
ก็เป็นอดีตสามีของฝ่ายหญิงที่นั่งมาด้วยกันกับผู้ตายเนี่ยค่ะ ครับ
หลังจากที่เขาก่อเหตุเสร็จปุ๊บเขาก็ลากอดีตภรรยาไปที่โรงพักเลย
ที่เป็นคนพาผู้ตายส่งโรงพยาบาลเขาบอกว่า
เขาเห็นเลยจังหวะที่มือยิงเดินไปโรงพักไปแจ้ง
ไปมอบตัว ลองฟังเสียงคุณตำรวจนะคะ
เขาถามว่า คนยิงยิงอยู่ไหนเขาบอกว่าวิ่งมาฝั่งโรงพัก
ผมก็เลยวิ่งถือปืนตามมาตามมาก็มาเจอเขาอยู่ตรงนี้
ผู้ต้องหาแล้วเราถึงรีบไปดูผู้ได้รับบาดเจ็บ
พอดีเขารับตัวไปแล้วผมก็รีบกลับไปปุ๊บ

ตามมาแล้วแต่ว่าดูลองท่านลอง

ผมก็เลยตัดสินใจอุ้มอุ้ม

หนึ่งแล้วครับ ก็พยายามยื้อชีวิตแล้ว พยายามช่วยเต็ม
ส่วนทางฝั่งคนก่อเหตุนายจรัสนะคะ
เขาก็สารภาพทุกอย่างเลยว่าเขาเป็นคนยิง

แล้วยังไงแต่ปรากฏสองเดือนก่อนเขาระแคะระคายสงสัยว่าภรรยามีผู้ชายคนใหม่
ก็เลยพยายามติดตามจนสุดท้ายไปรู้ว่าภรรยาคบหากับผู้ตายจริง
แล้ววันนี้ก่อนบ่ายตามมาเจอภรรยากับผู้ตายก็เลยบันดาลโทษะ
ลองฟังเสียงนายจรัสช่วงตำรวจพาไปค้นบ้านหน่อยนะคะว่าเขาอยากจะพูดอะไรถึงสิ่งที่เขาทำลงไปบ้าง
ทำไมถึงก่อเหตุในครั้งนี้ครับ มีอะไรอยากจะบอกถึงญาติคนตายไหมพี่ ผมขอโทษ ผมระงับอารมณ์ไม่อยู่ ผมระงับอารมณ์ไม่อยู่
ตำรวจคุมตัวนายจรัสไปค้นที่บ้านนะคะเจอกระสุนปืนสิบเอ็ดมมอยู่ในกล่องบนหัวเตียงนอน
เจอเสื้อเสื้อเนี่ยในเสื้อก็มีกระสุนปืนใส่เอาไว้ด้วยโอ้โหเพียบเลยจริง
ก่อนออกมานายจรัสได้เข้าไปกราบแม่แล้วก็ยายของตัวเองนะคะ

กราบเนี่ยก็น้ำตาคลอเบ้ากันทั้งสามคนเลยค่ะ
เรื่องคดีความตำรวจบอกว่าจะสอบสวนอย่างละเอียด
เบื้องต้นแม้จะบอกว่าบันดาลโทษะใช่ไหมคะ

แต่ตำรวจบอกว่าแต่ถ้าพบว่านายจรัสเตรียมปืนติดตัวเอาไว้ไปดักรอตั้งแต่แรกเนี่ย

ข้อหาจะต้องเป็นการฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนนะ

ตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำพยานแวดล้อมค่ะ
ไหนจะกระสุนที่เตรียมไว้ที่บ้านอีกอะ

ถ้าไม่ทำใจมันก็เนี่ยฝั่งหนึ่งก็ติดคุกฝั่งหนึ่งก็ตาย